กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเอาใจคนรักเส้น พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยธรรมดาธรรมดามารายการนี้ไม่ได้ ใช่แล้ว ไม่ได้ธรรมดาเราไม่นำเสนอแน่นอนมันพิเศษยังไง เพราะ ว่าเป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เสี่ยงทายโชคเป็นเรื่องราวของตัวเลขแล้วเกี่ยวข้องกับดวงชะตา เอา
อุลาหลายคนรอเรื่องตัวเลขมากเลย
ก็บอกว่ามีอุดหนุนกันเพียบร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเสี่ยงทายครับ
เขาอยู่ตรงที่ทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ

ใช่เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่ามีไอเดียในการใช้กลยุทธ์เรียกลูกค้าไม่เหมือนใคร
แค่เขียนตัวเลขใส่ไว้ใต้ชามก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เลขหนึ่งถึงยี่สิบแปดนะครับ
เลขเซียมซีใต้ชามครับ คิดกันเองค่ะ เป็นธุรกิจของครอบครัวเราค่ะ
เราอยากปรับให้แบบมันขายดีขึ้นนะคะ แล้วก็จากเดิมเราเวลาเล็กๆเนี้ยเราก็สามารถขยายธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นได้อีก
แล้วอย่างที่เกริ่นไว้มันได้ผลดีเกินคาดคุณผู้ชมครับน้องใบตอง
เพลิดเพลินกับเรื่องราวของตัวเลข
แล้วก็อย่างที่บอกทุกวันที่เท่าไหร่นะ วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งกับสิบหกใช่ไหมลูกค้าเพียบเลย
จริงแล้วก็อาจจะเพียบกว่าวันอื่น
หรือว่าจริงเยอะทุกวันแหละ
แต่ว่าวันในช่วงใกล้ก็อาจจะไปทานกันเยอะ

มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาถามดิฉันด้วยนะ

ยังไงคุณมีสารตั้งสารใช่ไหม
ดิฉันไม่เกี่ยวอะไรกับการบอกใบ้ตัวเลขใดทั้งสิ้น
ไม่ได้สนับสนุนนะ แต่ว่าชูนี้ ไม่
น่ารัก ไม่เกี่ยวล้อเล่น ครับ
เห็นหน้าดิฉันเป็นตัวเลขไปได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูของกินอีกดีกว่า

เมนูปลาส้มปลาแดดเดียวปลาข้าวคั่วนี่แหละค่ะ

สามถึงสี่พันต่อวัน
สามถึงสี่พันบาทต่อวัน ลองคูณสามสิบวันดูสิ
เออเออนั่นแหละนะตามนั้น

ชาวบ้านห้าหมู่บ้านในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

ยึดอาชีพแปรรูปปลาสดค่ะ
เช่นปลานินปลาสวายปลายี่สกและปลาตะเพียน
เอาไปทำเป็นปลาส้มคือปลาเหล่านี้หลายคนรู้อยู่แล้ว
ว่าทำเป็นปลาส้มอร่อยเพราะว่ากล้างเยอะด้วยอะไรต่างอย่างนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีปลาส้มปลาแดดเดียวแล้วก็ปลาข้าวคั่ว
โดยเป็นการใช้ภูมิปัญญาแบบชาวบ้านนั่นเองค่ะ
วิธีการหมักปลาส้มจะนำปลาสดที่ซื้อมาไปล้างให้สะอาดก่อน
ทิ้งไว้สักพักแล้วนำไปหมักเกลือสี่ชั่วโมงค่ะ
จากนั้นนะคะนำข้าวเหนียวที่คลุกเคล้ากับกระเทียมสด
กระเทียมดองแล้วก็ผงปรุงรสต่าง
เพื่อเพิ่มรสชาติไปเทหมักใส่ปลาที่ผ่านการแช่น้ำเกลือเอาไว้แล้ว
แค่นี้เองคุณผู้ชมค่ะก็ได้ปลาส้มที่แสนอร่อยแล้ว
อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะ
มาดูกันปลาข้าวคั่วที่คุณชนะกับดิฉันบอกว่ายังไม่เคยทาน

แช่ปลาในน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วก็นำไปคลุกกับข้าวคั่วค่ะ
แค่นี้เองเหรอ มัน ก็จะได้เป็น ปลาข้าว คั่ว ง่าย มาก แค่นี้ค่ะ มันง่ายมาก ถูก ต้อง
สำหรับปลาแดดเดียวไม่ต้องพูดถึง ง่ายกว่าอีก ล้างปลาให้สะอาด แล้วก็นำปลาไปตากแดด ครับ ยังไง
คือตากเนี่ยมันก็จะต้องมีแบบแห้งให้พอเหมาะพอดีด้วย

ใช่แล้วเท่านี้เองค่ะบรรจุใส่ถุงส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ในจังหวัดบุรีรำสุรินแล้วก็ศรีสะเกดได้แล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูจ้ะ
ถ้าปลาส้มนี่ก็โลก็หกสิบบาทนะ เป็นกิโลนะ
ปลาข้าวคั่วก็ตัวละเก้าบาท สวายก็ถุงละแปดบาทนะที่ส่งนะ
ปลาจีนก็สามถุงร้อย ปลาจีนส้มนะ อันนั้นใส่สี่ขีดสามถุงร้อยฮะ

ทุกวันค่ะนอกจากแพร่เขาหยุดเราก็ไม่มีปลา
วันหนึ่งก็แล้วบอกไม่ถูกนะถ้าปลาเยอะก็ได้เยอะหน่อย
แล้วแต่วันถ้าวันไหนที่ปลาเยอะก็ทำได้เยอะหน่อยนะคะ
นางเฉลาพันแตงยังบอกอีกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำงานรับจ้างอยู่ในกรุงเทพมาก่อน
แต่รายได้มันไม่แน่นอนจึงตัดสินใจกลับบ้านแล้วก็ยึดการแปรรูปปลาขายทั้งปลีกแล้วก็ส่ง
โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างที่บอกไปนะคะสร้างรายได้วันละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท
และถือเป็นอาชีพที่มั่นคงสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ถ้าได้ปลาส้มแล้วเอาไปทอดทานกับข้าวสวยร้อนเนี่ยโอ้โหแค่นี้แหละอยู่ได้แล้ว
กลิ่นลอยมาเลย โอ้โหน้ำลายไหลแล้ว
เอาล่ะเรื่องของข่าวกันมาบ้างแล้วอาหารคาวใช่ไหม
มาดูกันที่ของหวานกันหน่อยขนมผิงโบราณนะครับ
มีฉายาว่าขนมผิงแง้มประตูขายที่จังหวัดสุโขทัย

มันก็จะเหนียวนิดนึงนะ

ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าขายแบบจำนวนจำกัด
หากไม่ออเดอร์เอาไว้ก่อนอดน่าจะบอกให้
แปลว่าขายดีมากนะ
ใช่เน้นคุณภาพไงไม่เน้นปริมาณนะครับ

แต่ส่วนใหญ่นะเขาต้องสั่งเป็นถุงใหญ่
ใช่คือขนมผิงเป็นขนมที่กินแล้วเพลินมากเลยบอกได้คำเดียว

คุณไม่ทันได้นับหรอกเพราะว่าคุณกินเข้าไปแป๊บเดียวหมด

อ้าวแล้วเขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็นขนมผิงที่หาทานที่ไหนไม่ได้นะ
เพราะว่ามันพิเศษกว่าที่อื่น
แต่จริงมันก็เป็นขนมผิงธรรมดาแต่ว่าเขามีสูตรเด็ดไง

บอกว่าเป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ร้านนี้เนี่ยต้องไปซื้อขนมผิงกันเลย
เขาชื่อว่าขนมผิงของคุณอรวรรณประเสริฐทรัพย์หรือว่าแม่ติ๋ม
วัยหกสิบปีที่บ้านพักในตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ค่ะ
ขนมผิงแม่ติ๋มเนี่ยมีต้นตำรับมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
การันตีได้ถึงความอร่อยความที่เป็นสูตรโบราณไง
แล้วก็มีวัตถุดิบที่เป็นคุณภาพ
แป้งมันน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บไข่เป็ดเกลือและหัวกะทิ
และภาพที่เห็นอยู่นี่เขาแง้มประตูขาย เมื่อสักครู่เห็นหน้าร้าน ไหน

ขั้นตอนการทำเขาบอกพิถีพิถันมาก
โดยนำน้ำตาลผสมไข่เป็ดแล้วก็คนให้เข้ากัน
จากนั้นก็นวดแป้งเป็นก้อนปั้นเป็นเส้นแล้วหยิบมา
วางเอาไว้เป็นขนาดแบบพอดิบพอดีนะครับ

จากนั้นก็นำไปอบในเตาถ่านนะครับ
แล้วก็แค่นี้ก็จะได้ขนมผิงหอมฉุยกรอบอร่อย
พร้อมทั้งแพ็คใส่ถุงขายให้กับลูกค้าได้แล้ว
ติ๋มบอกว่าสาเหตุที่ต้องแง้มประตูขาย

ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะต้อนรับลูกค้านะคะ
แต่ว่าคุณป้านะครับเพียงแค่ทำขนมด้วยใจ
ไม่เน้นพาณิชย์จำนวนมากมายไง
คุณภาพอย่างที่บอกไม่เน้นปริมาณนะครับ
แล้วก็แต่ละวันเนี่ยทำขนมผิงจำนวนจำกัด
ส่วนใหญ่ทำตามออเดอร์ลูกค้าที่โทรศัพท์มาสั่ง
ในแต่ละวันจะทำขนมผิงประมาณสิบกิโลกรัม
หรือว่าประมาณเก้าสิบถุง
ขายถุงละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ครับ อ๋อค่ะ

ขนมผิงเนี่ยปิ้งด้วยเตาถ่านจ้า
แล้วทีนี้ก็ขนมผิงอะ
คนรู้จักกันปากต่อปากไปอะไรไปอย่างนี้

ก็ขนมก็ออกไม่ทันคนกิน
ครับ ก็เลยว่าประมาณว่า
ครับ เพราะว่าต้องทำ

ไอ้เบอร์โทร ที่เขาโทรมาสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทำครับ

ใช่ต้องสั่งก่อนหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่

เป็นที่มาของแง้มประตูขาย

เพราะว่าอยากทานจริงแนะนำให้โทรศัพท์
ไปสั่งก่อนไปออเดอร์ก่อน
แบบนี้ ได้ทานแน่นอนแต่ถ้า แต่ถ้าแบบว่าเดินเข้าไปหน้าร้าน งั้นเดี๋ยวขอโทรศัพท์ด้วย

ใช่บางวันก็อาจจะมีบางวันก็ออเดอร์เต็ม
แล้วแต่นะคะถ้าเกิดอยากทานแนะนำว่าให้โทรไปสั่งดีกว่า

สามสี่ถุงทานคนเดียวแป๊บเดียวหมดอะ เออเดี๋ยวขับรถไปสุโขทัย
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งมาอีกแล้วเรื่องของเลขเด็ด
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่นเนี่ยจะมาแก้บนที่ช่องเราไทยรัฐทีวี

มีเยอะมากเลยอะส่งมาขอเลขนี่เห็นดิฉันเป็นอะไร
เจ้าแม่ไง เจ้าแม่ใบตอง เจ้าแม่ใบตองเหรอไม่ใช่
เอามายังอยู่ที่เรื่องราวของของกินอยู่คุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านในอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนค่ะ
เขารวมตัวกันหลามข้าว

หลามข้าวซึ่งเป็นหลามข้าวเนี่ยเป็นวิธีการหุงข้าวแบบดั้งเดิมนะคะ
นุรักษ์ไว้ไม่ให้ศูนย์หายนั่นเองค่ะ

ลักษณะคล้ายการทำข้าวหลามอยู่เหมือนกันนะถ้าเห็นแบบนี้

เพื่อนบ้านชายหญิงในพื้นที่บ้านทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
ต่างช่วยกันหลามข้าวแบบดั้งเดิม
หลังจากวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามาแทนที่
ทำให้วัฒนธรรมโบราณบางอย่างเริ่มสูญหายนะคะ
หลามข้าวก็คือเป็นการหุงข้าวกับกระบอกไม้ไผ่
ของคนในสมัยโบราณนั่นเอง
เมื่อเข้าไปอยู่ในป่าทำสวนหรือหาของป่า
ทำให้ได้กลิ่นข้าวกลิ่นหอมนี่แหละค่ะ
แล้วก็ง่ายต่อการแบ่งกินด้วย
เตรียมอุปกรณ์ไปไม่กี่อย่างนะคะ
แค่นี้ชีวิตก็อยู่รอดได้แล้วในสมัยโบราณเนี่ย
ภาชนะหุงต้มอะไรต่างมันยาก
กว่าจะนำเข้าไปในป่าในไร่ในสวนได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขากันดูค่ะ
การหลามข้าวนี่มันเป็นวิถีชีวิตของคนโบราณ

เนื่องจากว่าสมัยก่อนเวลาเข้าดงเข้าป่า

ก็เลยเอาข้าวสารไปเอาเกลือไปเอากะปิไป

สามอย่างนี้ก็ถือว่าชีวิตเขาอยู่ได้ทั้งวันแล้ว

คำตอบก็คือว่าเขามีไม้ไผ่
ใช้ไม้ไผ่ในป่าเนี่ยตัดไม้ไผ่

บ้านเราเรียกว่าใบยีเร็ดหรือใบเร็ดเนี่ย
มาห่อข้าวสารเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็หุง

ก็ไม่ต้องใช้หม้อไม่ต้องใช้อย่างอื่น

พอข้าวสุกกับข้าวเรา
เขามีกะปิอย่างเดียวแล้วหาผักมาทำเป็นแกงเลียง
แค่นี้เขาก็พอประทังชีวิตไปได้แล้ว
ไปทั้งวันทั้งคืนเขาก็อยู่ได้

อย่างที่มีคุณผู้ชมไลน์มาเมื่อสักครู่ ค่ะ
บอกว่าเคยทำหลามข้าวตอนสมัยเรียนลูกเสือ
ข้าวจะมีกลิ่นหอมถูกต้องนะคะ
ส่วนใครที่อยากลองหลามข้าวกินดูบ้าง
วิธีทำไม่ยากเลยมาจดนะคะ แค่นำข้าวสารไปล้างให้สะอาด ครับ
แล้วห่อด้วยใบยีแร็ดหรือลองใช้ใบตองกล้วยก็ได้
คล้ายกับการห่อทำเป็นข้าวต้มมัดอะค่ะ
จากนั้นนำใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อนสั้นยาวนะคะ
แล้วแต่จำนวนข้าวที่ห่อเอาไว้แบบนี้

ใช่เดี๋ยวดูนะโดยใช้ไม้ไผ่งวงช้างนะคะ
นี่คือไม้ไผ่งวงช้างนะเมื่อสักครู่นี้
ลำที่มันไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปด้วย
เพราะหากแก่เกินจะติดไฟ ถูกต้อง มันจะไหม้
จากนั้นนำน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่จนเต็มอย่างที่เราเห็นในภาพ
ปิดฝาแล้วนำไปเผาไฟแล้วก็พลิกไปพลิกมาบ่อยนะคะ
แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานเหมือนกันกว่าที่ข้าวเนี่ยจะสุก
ของดีของอร่อยต้องใช้เวลา
ใช่แค่นี้เราก็ได้หลามข้าวที่มีกลิ่นหอมของใบตอง
แล้วก็มีกลิ่นหอมของไผ่ด้วยนะคะหอมอ่อนเป็นการผิงไฟ
ส่วนกับข้าวก็หากันง่ายแหละคุณ
อย่างเช่นปลาย่างแกงเลียงยำผักต่างหรือน้ำพริก
กินกับพืชผักที่หาได้ในป่าไม่ว่าจะเป็นปลีกล้วยผักกูด
หรือว่าผักหวานป่า ทั้งอร่อยแถมเพื่อสุขภาพอีกด้วย
ลายไหล อยากจะลองทานดูเหมือนกัน
สำหรับการหลามข้าวนะคะนิยมทำกันในช่วงหน้าแรงค่ะ
โดยหมู่บ้านแห่งนี้จะทำกันปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
เพื่อสืบสารวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้
ให้เห็นว่าคนแล้วก็ป่าอยู่รวมกันได้
อย่างที่บอกแหละค่ะในสมัยโบราณในการที่เราจะเอาภาชนะหุงต้มเข้าป่าไป
มันก็ค่อนข้างที่จะยากเขาประกอบอาชีพเกษตรกร
เกษตรกรรมการเข้าป่าทำไร่ทำสวนก็มีไม้ไผ่นี่แหละ
ที่สามารถเอามาเป็นภาชนะได้
ครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้า
สาวอย่าพลาดผมมี เรื่อง ราวของ ความหล่อของประหลัด ไม่ พลาด แน่นอน
เดี๋ยวประหลัดหล่อบอกต่อด้วย
เพราะฉะนั้นมาติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ